เรื่องหนึ่งที่เชื่อว่าท่านตามอยู่นะครับก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านของในไอซ์หีบเหล็ก อันนี้เป็นฉายาที่ทางสื่อเขาตั้งฉายากัน นะครับเพราะ ว่าผู้ชายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ อืม ใช่ ค่ะ
พิชัยองค์วิสิตชื่อเล่นชื่อไอซ์วัยสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยคดีล่าสุดที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มที่บ้านก็คือหลังจากมีพยานบอกว่าไปช่วยในไอซ์ขุดดินหลังบ้านแล้วก็ฝังศพหญิงสาวคนหนึ่ง

ถูกในไอซ์จับใส่ในหีบเหล็กที่บ้านนะครับจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นมีพยานบอกว่าเคยมางมแล้วก็เจอกระโหลกศีรษะมนุษย์ในบ่อน้ำในบ้านในไอซ์อีก ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปประดาน้ำดำกันอยู่สองวัน
วันแรกเจอกระดูกยี่สิบแปดชิ้น

เมื่อวานไปอีกวันที่สองเจออีกสองร้อยแปดสิบแปดชิ้น

กว่าชิ้น ซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นใครบ้าง ใช่ค่ะ
ยังไม่รู้ว่ากี่ศพด้วย เพราะว่าเป็นชิ้นกระดูกเล็กอะค่ะ ใช่
ต้องนำมาต่อกันดูแล้วก็นำไปตรวจดีเอนเอว่าเป็นของใคร
ที่แน่ก็คือศพของหญิงสาวที่ถูกขุดพบที่ฝังดิน
นี่คือน้องกุ๊กกิ๊ก ใช่ค่ะแต่โครงกระดูกเนี้ยยังไม่รู้
ไม่รู้ใคร แล้วก็ไม่รู้ว่ามีศพอื่นอีกหรือเปล่า
เพราะว่าเขาให้ข้อมูลมาว่ามีอีกศพหนึ่งที่ถูกฝังอยู่ใต้ต้นมะม่วง
พยานบอกโอ้โหคือในไอซ์เนี่ยตอนนี้ถูกฝากขังอยู่ในเรือนจำนะฮะใช่ค่ะ
ระหว่างการดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่ซึ่งข้อหาแรกที่จับไป

แล้วพยานที่อยู่ใกล้ชิดคนที่เคยมาทำงานในบ้านในไอซ์
แล้วก็ต้องกระเจิงกันทำงานไม่ได้เพราะว่านายคนนี้อารมณ์ร้อนเหลือเกิน

ไล่ยิงไล่ทำร้ายไล่แทงเนี่ยต่างออกมาให้ข้อมูลกัน
โอ้โหตอนนี้ข้อมูลออกมาเยอะมากค่ะ
ตอนอยู่ในคุกก็ชอบโม้กับเพื่อนที่อยู่ในคุก

ฆ่าคนตายฆ่าผู้หญิงตายเอาไปถ่วงน้ำอยู่ในบ้านคือคุยอย่างภาคภูมิใจในคุกอะ
คือเพื่อนในคุกบอกรู้หมดใครอยู่คุกเดียวกับไอซ์อะ อื

แล้วนี่ข้อมูลล่าสุดตำรวจได้มามีผู้หญิงชื่อน้องออยนะ

น้องออยนี่ก็เป็นสาวไซส์ไลน์ที่ในไอซ์พามาที่บ้านแล้วก็หายสาบศูนย์ไป

มีคนในบ้านก็หายไปอีกคนงานที่เคยอยู่ในบ้านในไอซ์ไม่รู้ว่าแต่ละคนตอนนี้เป็นตายร้ายดีอย่างไร
แล้วจะเกี่ยวข้องกับกระดูกที่งมพบ ในบ่อน้ำในพื้นที่บ้านของในไอซ์ที่ซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดหรือไม่
อยู่เขตบางแคร์นะฮะอันนี้วันที่เจ้าหน้าที่คุมตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะ
ที่บ้านนี่ก็พื้นที่ยี่สิบไร่ได้ครับเฉพาะตรงบ่อน้ำนี่ก็เนี่ยฮะสองไร่เป็นรูปตัวแอล
วันแรกที่ชุดประดาน้ำลงไป งมแล้วก็
หาโครงกระดูกต่างตามที่มีพยานที่แจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่

แล้วสิ่งสำคัญก็คือใต้โครงกระดูก
ก่อนที่จะไปเจอโครงกระดูกเจอประตูเหล็ก

ยังมีการถ่วงศพเอาไว้ด้วย มีผ้าม่านคลุมศพมีชุดผู้หญิงนี่ก็เจอนะครับ
เป็นหลักฐานทั้งนั้นนะครับ วันแรกจุดพบศพแรกที่เจอเนี่ย
อยู่ห่างจากจุดที่ฝังดินศพของน้องกุ๊กกิ๊กไว้ประมาณสี่สิบเมตรนะครับ
บ่อที่ขุดเอาไปก็มีความกว้างสามสิบเมตรยาวสองร้อยเมตร
บริเวณนี้ลึกหลายระดับนะครับ ตั้งแต่หนึ่งเมตรครึ่งไปถึงสองเมตร
บางจุดลึกสี่เมตรก็มีที่ชุดประดาน้ำบอกเนี่ยฮะอันนี้ระยะห่างต่างนะครับ
ที่เราทำเป็นแผนที่แล้วก็ดูภาพถ่ายทางอากาศทางโดรนให้ท่านดูนะครับ
มีพงหญ้ามีต้นไม้ขึ้นล้อมรอบไปหมดนะครับ แล้วก็มีบ้านจัดสรรและอพาร์ทเมนต์อยู่รอบพื้นที่
พ่อนี่เสียชีวิตไปแล้วส่วนแม่ตามรายงานก็คือไปอยู่ต่างประเทศนะครับ
วันแรกเจอโครงกระดูกที่เป็นเศษชิ้นส่วนมนุษย์นะครับ
แล้วก็กระจุกเส้นผมต่างเนี่ยรวมแล้วยี่สิบแปดชิ้นนะครับ
มีต้นขาด้วยนะครับมีช่วงกรามล่างด้วย
ส่วนวันที่สองนะครับ พบกระดูกมนุษย์ช่วงเชิงกรานช่วงสันหลังช่วงข้อต่อ
แล้วก็พวกลูกกรงเหล็กต่างวันที่สองเนี่ยสองร้อยแปดสิบแปดชิ้นนะครับ
วันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ ชุดประดาน้ำป่อเต็กตึงบอกว่า
หากตำรวจประสานมาก็พร้อมที่จะ ไปงมค้นหาให้อีกนะครับ
ก็เตรียมชุดเตรียมกำลังเอาไว้แล้วนะครับ
นักประดาน้ำตอนนี้เบื้องต้นมีอยู่ยี่สิบนายมีกำลังเสริมอีกยี่สิบนาย
จะตีตารางบนบ่อน้ำด้วยเชือกแล้วก็จับปฏิบัติการดำน้ำเหนือดินเลนที่อยู่ใต้น้ำ

เน้นหาจุดที่เจอชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ที่ประตูเหล็กทับเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
จะเน้นหาพื้นที่ด้านล่างที่เป็นดินเลน
เพราะอาจจะมีอะไรที่จมอยู่ใต้เลนอีกนะครับ
พื้นที่เชื่อมต่อบ่อน้ำที่เป็นรูปตัวแอลด้านบนก็จะปูพรมค้นเพิ่มนะครับ
หลังก่อนหน้านี้ตอนไปค้นก็มีอุปสรรคเยอะ
ข้างล่างก็มีต้นมะขามเทศ

แต่ว่าเคยไปดูมาแล้วทีนึงโอ้โหมีต้นมะขามเทศเยอะ

แล้วมันมีหนามเยอะค่ะเวลาเจ้าหน้าที่เขาดำลงไปเนี่ยโดนหนามเกี่ยว
ถูกต้องทั้งกิ่งทั้งหนามใช่แล้วเป็นดินเลนน้ำไม่ได้เน่าอะไรก็จริง
แต่ว่าพอเหยียบดินเหยียบเลนไปโอ้โหมันก็ขึ้นมาดำข้นคลักไปหมด
เขาบอกข้างใต้โครนลึกเลยเป็นศอกเลยใช่ไหม
ล้วงลงไปเนี่ยลึกสุดศอกยังยังไม่ถึงใต้เลนใต้โครนอะนะฮะ
เราสอบถามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการหาหลักฐานต่างในพื้นที่บ้าน
พันธุ์ตำรวจเอกจิรกิจจารุณพัฒน์ภูมิกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
แต่ละวันที่เข้าไปเนี่ยต้องขอสารเอาหมายค้นไปนะครับ
เมื่อวานนี้ยุติการปูพรมค้นหาเบาะน้ำแล้วนะครับทางทีมหารือกับทีมชุดประดาน้ำทั้งสองหน่วยไปแล้ว
ประเมินเบื้องต้นว่าแม้จะมีพยานให้ข้อมูลว่าอาจจะมีหีบเหล็กที่ใช้ในการซุกซ่อนอำพลางศพหญิงสาวในบ่อน้ำอีก
แต่ชุดประดาน้ำสองหน่วยร่วมดำน้ำค้นหามาสองวัน
ประเมินว่าหากมีหีบเหล็กอยู่จริงการปูพรมค้นหาสองวันที่ผ่านมาก็ทำไปแบบตีตารางขึงเชือกดำน้ำงมสำรวจ
แทบจะครบทุกพื้นที่แล้ว น่าจะต้องพบไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวหยุดดำน้ำค้นหาก่อนนะฮะ
จะรอฟังคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโครงกระดูกมนุษย์ที่เจอสองวันเนี่ย
ชิ้นกับสองร้อยแปดสิบแปดชิ้นก่อนว่า ตกลงแล้วจะเป็น ผู้เสียชีวิตกี่คน
โครงกระดูกเนี้ยจะเป็นกี่คน ใช่ เพราะยังบอกไม่ได้จริงจริง
จะเป็นคนเดียวสองคนหรือสามคนก็ยังไม่รู้ ใช่ค่ะแต่ก็ยังไม่เจอกระโหลกเลยนะคะ
กระโหลกศีรษะเนี่ยยังไม่เจอเลยไม่ว่าจะเป็นกี่คนก็ตาม
ผู้หญิงผู้ชายก็ยังไม่รู้ ยังไม่รู้
คนที่เจอกระโหลกศีรษะก็มีในเอ็มคนเดียว ใช่บอกโยนทิ้งไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ในไอซ์เอาไปเก็บไว้ที่ไหน
ที่ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าเนี่ยผมเคยมาช่วยในไอซ์เนี่ย
ไอซ์บอกให้ลงไปงม มนุษย์งมคนขึ้นมาหน่อยเพราะว่ากลัวความผิด
ฆ่าเขาทิ้งน้ำไปเจอกระโหลกศีรษะเอาขึ้นมาเอาไอซ์ไม่ให้เงิน
บอกว่าในไอซ์จะให้ค่าจ้างงมได้เนี่ยให้ศพละห้าพัน
พองมมาได้ได้กระโหลกศีรษะมนุษย์มาเอาไปให้ในไอซ์ในไอซ์ไม่ยอมจ่ายสตังค์กลับยิงใส่
ก็เลยวิ่งหนีโยนกระโหลกศีรษะมนุษย์เอาไว้แล้วก็ไม่รู้ในไอซ์เอาไปไหนต่อ
ตอนนี้ก็เลยยังไม่เจอ และตอนนี้ก็เลยมาเป็นพยานให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ
อันนี้ฮะเอาเป็นว่าตอนนี้ยุติการค้นหาในบ่อน้ำบ้านในไอซ์ก่อนนะครับ
รอผลพิสูจน์เรื่องของชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ที่เจอนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะทางตำรวจได้ข้อมูลมาว่ามีสาวไซส์ไลน์อีกคนนึงค่ะชื่อว่าน้องออย
แล้วน้องออยเนี่ยหายตัวไปหลังจากมาอยู่ที่บ้านในไอซ์
ซึ่งตำรวจเนี่ยนะคะได้ข้อมูลมาจากกลุ่มสาวไซส์ไลน์ค่ะ
ที่เขาบอกว่าในไอซ์เนี่ยเคยติดต่อไปในกลุ่มเพื่อที่จะขอรับบริการจากหญิงสาวในกลุ่มนี้
แล้วก็มีน้องออยเนี่ยเคยไปหาในไอซ์ที่บ้านไปอยู่กับในไอซ์ที่บ้าน
พอไปปุ๊บหายไปเลยติดต่อไม่ได้อีกเลยตำรวจก็เลยต้องขยายผลหาตัวน้องออยคนนี้ด้วยนะคะ
ตำรวจในพื้นที่สอนอเพชรเกษมเนี่ยแหละค่ะก็เป็นพื้นที่บ้านของในไอซ์เนี่ยนะคะ
ก็เป็นพื้นที่เกิดเหตุก็บอกว่าตอนนี้ได้เชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมหลายปากแล้วนะคะ
หนึ่งเลยก็คือชาวบ้านที่อยู่ใกล้ในระแวกเกิดเหตุ
สองก็คือกลุ่มผู้หญิงที่เคยเข้าออกบ้านของในไอซ์คือชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยบอกว่ามีผู้หญิงมากหน้าหลายตา
เข้าออกบ้านในไอซ์อยู่บ่อยแต่ เข้าไป จำนวนนึงออกมาเนี่ยไม่ครบเหมือนกับหายไปอะ เนี่ยค่ะก็ต้องสอบปากคำเรื่องนี้
ทีนี้ค่ะก็มีการตรวจสอบข้อมูลเรื่องของการซื้อบริการทางเพศกับสาวไซไลน์นะคะ
ตำรวจบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบันก็มีความเคลื่อนไหวของในไอซ์ในการติดต่อหาสาวไซส์ไลน์ให้มาที่บ้าน
มีเบาะแสของผู้หญิงคนนึงค่ะวัยรุ่นอยู่เลยนะคะชื่อเล่นว่าน้องออยหายตัวไปตำรวจก็ยืนยันว่าหายตัวไปจริงยังไม่เจอ
กำลังตามหาญาติพี่น้องของน้องออยคนนี้นะคะว่าเจอไหมพบเห็นไหมเจอน้องออยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ก็จะเรียกมาสอบปากคำเพื่อประกอบสำนวนคดี
ที่เจอศพเป็นศพแรกอะค่ะคาดว่าน้องออยเนี่ย
เพราะฉะนั้นน้องออยที่หายตัวไปเนี่ย
กระดงกระดูกอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่ามีญาติเขามาแจ้งเอาไว้ก็ต้องมารอผลตรวจ
ใช่ไหมว่าจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไรนะครับ
ยังมีอีกนะครับที่หายไปหลังจากมาทำงานอยู่ในบ้านในไอซ์เนี่ย

แต่ว่าทีนี้พอมีคดีของในไอซ์หีบเหล็กขึ้นมาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับข้อมูลจากผู้หญิงคนหนึ่ง

เธอเล่าว่า ตอนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าสามีของเธอตอนนั้น ต้องโทษอยู่ในเรือนจำนะฮะ
แล้วก็ติดคุกอยู่ที่เดียวกับในไอซ์คนนี้ นะครับ
เธอเดินทางไปเยี่ยมสามีเป็นประจำ
แล้วสามีก็เล่าเรื่องราวของนักโทษชายที่อยู่ในคุกร่วมกันคนหนึ่งให้ฟัง
ก็คือในไอซ์สามีก็เวลาไปเยี่ยมสามีก็จะเล่าให้ฟังตลอด
บอกว่าเออในไอซ์เนี่ยคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้แบบนี้
เธอบอกว่าจากการรับฟังตอนแรก พอได้ฟังข้อมูลบอกว่า
โอ้โห พฤติกรรมผู้ชายคนนี้นี่ถือว่าร้ายแรงมากนะ
อันนี้เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ เข้าไปบุกจับแล้วเพจก็คือ ตัวผู้ต้อง

วันที่ไปจับวันแรกเลยเก้ามกราคม

ผู้หญิงคนนี้บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่า
ฟังจากพฤติกรรมของในไอซ์จากคำบอกเล่าของสามีตอนสามีที่ติดคุกอยู่นะ
คิดว่าในไอซ์น่าจะเป็นโรคจิต หรือไม่ก็ต้องเสพยาเสพติดอย่างหนัก
หลอนหลอนแล้วก็ถึงขั้นก่อเหตุฆ่าคนได้
พฤติกรรมของในไอซ์เป็นแบบนี้ครับ
ที่ในไอซ์นะไปเล่าให้กับเพื่อนนักโทษในคุกฟังนะ
แล้วเขาเอามาเล่าให้กับญาติญาติเขาฟังเวลาญาติมาเยี่ยมเนี่ย
ในไอซ์บอกว่าชอบพาผู้หญิงที่เป็นหญิงสาวทำงานแบบสาวไซส์ไลน์
รับบริการที่จะไปอยู่ด้วยอะไรด้วยอะไรพวกนี้นะครับ
ชอบพามาที่บ้านพอมาที่บ้านแล้วก็จะมัดมือมัดเท้า
แล้วก็ปล่อยให้อยู่อย่างนั้นไม่ให้หลับไม่ให้นอนไม่ให้กินข้าวด้วย
ถามว่าแล้วให้เขาทำอะไรให้นั่งดูตัวเองเนี่ยคือในไอซ์เนี่ย
เล่นเกม ให้ดูตัวเองเล่นเกมเล่นแบบข้ามวันข้ามคืน
บางทีสองวันสองคืนไม่ให้กินข้าวไม่ให้เขาหลับไม่ให้เขานอน
ไม่ปล่อยมือปล่อยเท้าเข้ามาเลย ให้ดูตัวเองนั่งเล่นเกมแบบนี้นะครับ โอ้โห
แล้วก็บางทีก็ไปตบไปตีเขาทำร้ายร่างกายเขา
เพื่อความสะใจความพอใจของตัวเองอันนี้ในไอซ์เล่าให้เพื่อนนักโทษฟัง
และเรื่องสำคัญนะครับก็คือในไอซ์เคยบอกกับสามีของผู้หญิงที่ให้ข้อมูลกับเรา
ตอนที่อยู่ในคุกบอกว่าเคยฆ่าสาวไซส์ไลน์แล้วโยนทิ้งน้ำในสระน้ำ
บ่อน้ำในบ้านตัวเอง อันนี้เราทำเป็นกราฟิก ตามคำบอกเล่านะ
ฆ่าสาวไซไลน์ก็โยนทิ้งน้ำแบบนี้เลยแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าฆ่ายังไงโยนทิ้งแบบไหนถ่วงน้ำหรือไม่
แล้วไม่ใช่แค่สามีของผู้หญิงคนนี้เท่านั้นที่รู้ คนที่ติดคุกกับในไอซ์รู้หมด
ค่ะ คือวันวันคงไม่ไม่รู้จะทำอะไร คงเล่าให้เพื่อนร่วมคุกฟังอย่างภาคภูมิใจอะ
จริงไม่จริงก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าเนี่ยเขาเล่าให้เพื่อนนักโทษเขาฟังอย่างนี้
เพื่อนนักโทษก็ถามนะว่าอ้าวแล้วติดคุกข้อหานี้หรือเปล่า
นี่ฮะในเรือนจำเนี่ยนะเพื่อนในเรือนจำพอได้ฟังนะครับ ที่บอกว่าทำกับสาวไส้ลายอะไรแบบนี้นะ
ก็ถามว่าเอาแล้วติดคุกคดีนี้เหรอเนี่ยฆ่าผู้หญิงแล้วก็ทิ้งน้ำอย่างนี้เหรอ
นายไอซ์บอกว่าเรื่องนี้ตำรวจยังไม่รู้
เพราะตอนติดคุกเนี่ยติดคดียาเสพติดมั้งรู้สึกใช่ไหม
นายบอกตำรวจเขาไม่รู้หรอกเรื่องพวกนี้แต่ว่าเล่าให้พวกนายฟังก็แล้วกันนี่ฮะ
แต่ไม่ได้บอกว่าทำกี่คนบอกแค่ว่าเคยพาสาวไซไลน์มาที่บ้านแล้วทำแบบนี้แล้วฆ่าเขาแล้วโยนทิ้งน้ำในสระน้ำในบ้าน
ส่วนสาเหตุในไอซ์อ้างกับเพื่อนนักโทษว่าก็เพราะว่าผู้หญิงพวกนี้ขัดใจ แล้วตอนนั้นก็เสพยาเสพติดด้วย
ก็เลยหลอนแล้วก็ลงมือฆ่าแล้วก็เอาศพทิ้งน้ำนะฮะอันนี้เป็นภาพวันที่พาไปฝากขังต่อสารนะครับ
เราตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของนายไอซ์นะครับพบว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในในไอซ์นะครับเคยถูกจับข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวหญิงสาวอายุ สิบเจ็ด
ไว้ในแมนชั่นย่านภาษีเจริญ ซึ่งในห้องในแมนชั่น มีทั้งยาบ้ายาไอซ์มีปืนเก้ามมอีกหกกระบอกมีกระสุนขนาดต่างๆสามร้อยสามสิบสองนัด มีด ยี่สิบเล่มมีเสื้อกันกระสุนมีเครื่องช็อตไฟฟ้ามีเครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์ มีกุญแจมือโดยตอนที่จับตอนนั้นในไอซ์ชักปืนขึ้นลำพร้อมจะยิงสู้กับเจ้า
หน้าที่ด้วย แต่ถูกจับมาได้นะฮะเมื่อปีห้าห้านะฮะแล้วก็ติดคุกนะครับอันนี้เป็นอาวุธที่ค้นได้นะฮะ
ตอนหลังนะครับทุกผู้ชมครับ เขาบอกเขาสะสมสะสมมีด
สะสมของแหลมอะไรอย่างเงี้อะไรที่เป็นอาวุธแหลมเนี่ย
สะสมหมด มีกล้องวงจรปิดติดไว้แล้วก็มีอ่า
จอมอนิเตอร์มาตั้งไว้ในห้องนอนตัวเอง เห็นไหม ของสะสมเขานะ โอ้โห
ก็ใครขับรถผ่านบ้านไฟสาดเข้าบ้านหน่อยไล่ยิงเขาอะ อืม
ชาวบ้านบอกอะ คนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าสามีเธอเนี่ย
พอพ้นโทษออกจากเรือนจำมาพ้นโทษมาก่อนในไอซ์จะออกจากคุก
แล้วก็ไปทำงานตามปกติไม่ได้ติดต่ออะไรในไอซ์อีก
ที่ว่าจับในไอซ์ได้แล้วเจอโครงกระดูกทิ้งบ่อน้ำในบ้านของในไอซ์
โอ้โหเธอกับสามีนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเลยนะครับ
แต่เธอก็ไม่แน่ใจว่าโครงกระดูกที่พบในสระน้ำในบ้านในไอซ์
จะเป็นศพของหญิงสาวไซส์ไลน์อย่างที่ในไอซ์เคยเล่าให้สามีเธอฟังหรือไม่
แต่สมมุติถ้าใช่นะก็แสดงว่าโครงกระดูกเนี้ยที่เจอนะ

ถ้าเป็นสาวไซส์ไลน์คนนั้นที่ในไอซ์บอกว่าเคยฆ่าแล้วโยนทิ้งบ่อน้ำที่บ้านเลยเนี่ย
ก็ตั้งแต่นู่นปีห้าห้า นี่หกสาม

ก็ต้องเจ็ดแปดปีแล้ว มันก็พูดทั้งในเรือนจำอะค่ะคือในเรือนจำอะเขาก็รู้กันหมดว่า
ฆ่าใครมาเกาะฆ่าคนมาแล้วอะไรโยนทิ้งบ่ออะไรแบบนี้คือคือคนที่อยู่ข้างในคือเขารู้กันหมดอยู่แล้วไงทุกคนรู้หมดว่าไอ้ฆ่าคนมาค่ะ แต่แต่ไอ้ฆ่ามานี้ไม่ได้ติดข้อหาพยายามฆ่าแค่นั้นเอง เพราะว่าตำรวจเขาไม่รู้คือเราถามเขาไง ว่าที่ไอ้ติดเนี่ยคือติดข้อหาพยายามฆ่าผู้หญิงที่ตายหรือเปล่าก็บอกเรื่องนี้ตำรวจไม่รู้
มันหลอนมาก แล้วมันก็เลยฆ่าผู้หญิงคนที่ไปหา ลงไปในบ่อแค่นั้นเอง
หลอนในที่นี้คือหลอนยาอะไรอย่างนี้เหรอครับ
อ่าใช่ใช่ใช่คือพูดบอกว่าเออนี่นะฆ่าแล้วก็เอาไว้ในนี้ใช่
เขาบอกไหมครับว่าเอาถ่วงโยนลงน้ำยังไง
อันนี้ไม่ได้บอกเลยว่าถ่วงลงน้ำยังไงเพียงแต่รู้ว่าฆ่าแล้วก็ไว้ในบ่อนั้น
ศพที่ไอซ์ฆ่าแล้วก็ทิ้งไว้ตรงน้ำเนี่ย น่าจะเป็นประมาณการฆ่าปีไหนครับ?
ไอ้มันติดคุกห้าปีใช่ไหมหกปีหกปีโดยอภัยด้วยหกปี
ปีก็ศพนี้ก็น่าจะประมาณเจ็ดปีขึ้นนะคะ
จริง ๆ แล้วมองว่าไอซ์เขาตั้งใจไหมครับ เพราะว่าเหมือนกับบอกว่าตอนฆ่าก็คือเขาหลอนยามาก
ถามว่าตั้งใจไหมคือมันเป็นโรคจิตอะที่ได้
ที่ได้ฟังกับคนอยู่ข้างในด้วยกันมานะพ่อเขาก็เป็นโรคจิตนะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปสำรวจบ้านของในไอซ์หน่อย
เพชรเกษมสี่สิบเจ็ดนะคะพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณยี่สิบไร่
ในบ่อน้ำที่เจอชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์เนี่ยสองไร่
ทีมข่าวของเราก็เลยลองไปเดินสำรวจดูมีบ้านพักคนงานสองหลังนะคะ
หลังนี้ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือประตูทางเข้าบ้าน
คือชาวบ้านในพื้นที่เขาให้ข้อมูลมาว่าหลังแรกเป็นบ้านพักของในไผ่และภรรยา
ซึ่งเป็นคนสวนแล้วก็เป็นแม่บ้านของบ้านในไอซ์นะคะ
เคยทำงานที่บ้านในไอซ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่ถูกในไอซ์เอาดาบไล่ฟันเขาหนีไปแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะทั้งคนสวนทั้งแม่บ้านที่เคยอยู่บ้านหลังนี้ค่ะ
ไม่อยู่แล้วเพ่นไปแล้วอยู่ไม่ไหวถูกไล่ฟันถูกไล่ฟัน
ไล่ฟันไล่ยิงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วใครจะไปอยู่ด้วยอะ
อันนี้หนึ่งหลังนะคะ ส่วนอีกหลังเป็นบ้านพักคนงานอยู่มุมสุด ครับ
ของที่ดินบ้านในไอซ์ซึ่งมุมนี้จะอยู่ติดกับหมู่บ้านจัดสรร
ก็เป็นบ้านพักของตาพากับยายแวร์แล้วก็มีลูกชายอยู่ด้วย
เคยเป็นคนสวนที่บ้านของในไอซ์ครับซึ่งอยู่มาก่อนในไผ่กับภรรยา
ที่เขาหนีไปนะคะที่ถูกไล่ฟันแล้วหนีไปเนี่ย
บ้านหลังเนี้ยเขาอยู่กันมาก่อนครับทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้ชายคนนึงที่อยู่แถวนั้นค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าปกติจะมาตกปลาที่คลองหน้าบ้านพักของตาพาและยายแวร์
เมื่อหลายปีก่อนจู่ครอบครัวนี้หายตัวไปอย่างลึกลับ
หายไปเลยเหรอ หายไปเลยจนกลายเป็นบ้านร้าง
ก็เลยไม่รู้ว่าครอบครัวนี้ที่เคยเป็นคนสวน
หายไปไหนทั้งตาทั้งยายทั้งลูกชายเขาอะ

อย่างใครนะไผ่กับภรรยา เขารู้ว่า รู้ว่าเออถูกไล่ฟัน
ยังรู้ว่าไปแล้ว ใช่แต่เนี่ยบ้านหลังเนี้ยที่อยู่มาก่อนในไผ่กับภรรยา
หายไปหายไปไหนก็ไม่รู้อันนี้ไม่มีใครรู้
ที่มันน่าสงสัยก็คือหายไปโดยที่ข้าวของเครื่องใช้ยังอยู่ในบ้าน
ทุกอย่างอยู่ครบอยู่ในบ้านครบเลย
เพิ่งมาหายไปไอ้พวกข้าวของเครื่องใช้ไม่กี่เดือนเองนะ
เหมือนอยู่ดีไม่รู้ใครก็มาเอาข้าวของเครื่องใช้ออกไปจากบ้านหลังเนี้ย
แต่ตัวคนหายไปนานแล้วของอยู่
เพื่อนบ้านเขาเลยแปลกใจไงว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้หรือเปล่า
ก็คือว่าหลังเนี้ยมันล้างมานานแล้วครับมันมันมันล้างมาเป็นปีแล้วครับ
ไม่รู้ว่าเขาย้ายบ้านออกไปหรือว่ายังไง
แต่ก็คือว่าของทรัพย์สินบางอย่างที่แบบเป็นเครื่องใช้ฟ้าก็ยังอยู่ในบ้านครับ
แล้วตัวในไอซ์เนี่ยเคยมีชาวบ้านอะไรเห็นเขาไหมว่าเขาออกมา

ใช่เพราะเขาก็จะเก็บตัวอยู่เพราะผมก็ผ่านไปผ่านมาตอนคืนก็
เหมือนบ้านล้างครับไม่มีคนอยู่ข้างในบ้านก็คือว่า
บางวันก็มีมอไซค์จอดอยู่คันหนึ่ง บางวันก็ไม่มี อืม
แล้วก็ไม่มีไม่ค่อยมีใครเห็นตัวครับคดีอาชญากรรมก็อาจจะเกิดขึ้นได้
แต่ก็คือว่าตรงนี้ก็มีคนสัญจรผ่านอยู่ครับ
เพราะซอยเขาก็ตรงนั้นก็เป็นแฟลต์ตำรวจด้วย
ใช่ครับก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเหมือนกัน
แต่เราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มมาให้นะคะว่ามันจริงไหม
ว่าตาพายายแววและลูกชายมีตัวตนจริงหรือเปล่า
เคยอยู่บ้านหลังนี้จริงหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะเราก็ได้ข้อมูลมาว่า
ตาพากับยายแววเคยเป็นคนงานบ้านในไอซ์จริงนะคะ
ไม่รู้ว่าหายไปไหนไม่บอกกล่าวใคร
อยู่ก็หายไปไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง
ซึ่งทั้งสองคนนี้ที่หายไปทั้งตาพากับยายแวว
ก็น่าจะรู้นิสัยและพฤติกรรมของในไอซ์
รวมถึงพ่อในไอซ์ด้วยนะคะเพราะว่าอยู่มานานแล้ว
อยู่มาก่อนในไผ่กับภรรยาที่เคยทำงานปีสี่
ดังนั้นก่อนปีสี่แปดครอบครัวนี้เขาอยู่มาก่อน

ดังนั้นก็น่าจะเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นในบ้านของในไอซ์
เพื่อนบ้านแถวนี้บอกว่าตอนนี้เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านในไอซ์เนี่ยนะ
เชื่อว่าน่าจะมีศพอยู่ในบ้านในไอซ์มากกว่าสามศพแน่นอน
เพราะว่าหลายคนหายไปอย่างปริศนาหลังจากเข้าไปอยู่ในบ้านในไอซ์
ค่ะ หมายถึงว่าเขารู้ว่าว่ามีการ ฆาตกรรมเกิดขึ้น ไม่ได้มีตัวนี้ตัวเดียว ไม่มีใคร ทำได้แบบนี้เลย แต่ลักษณะของการฆาตกรรมของเขามันมันซับซ้อนอะดูแล้วเขาทำคนเดียวไหมป้าชาวบ้านเขาคุยกันว่ายังไง คงไม่ทำ
คนเดียว
คงไม่ทำคนเดียวต้องมี
เพราะว่ามีตังค์อะมันจ้างใครก็ได้อะ
เอาเงินอุดปากใครยังไม่น่าใช่ไหม มี
โทษคนมีตังค์เอาเงินอุดปากแล้วใครจะ
พูดล่ะทำแบบนี้อะ
เป็นคนมนุษย์อะไรไม่รู้
เป็นคนอยู่หรือเปล่าต้องทำอย่างเงี้ย

คือพื้นที่ที่คุณระวีการแก้ววิจิตไปคุยกับชาวบ้านมา
จะเห็นว่ามองข้ามไปก็เห็นพื้นที่บ้านในไอซ

เท่ากับว่าตอนนี้นะถ้าไม่นับน้องกุ๊กกิ๊กนะ
มีออย หญิงสาวไซส์ไลน์ที่หายไปใช่ค่ะ
ตาพากับยายแวร์หายไป

เอาเป็นว่า ตาพากับยายแวร์นะครับที่เป็นคนงานบ้านของในไอซ์

ใช่ค่ะจะได้รู้ว่ายังมีตัวตนอยู่

หรือญาติพี่น้องที่รู้จัก
ตาพายายแวร์เคยทำงานบ้านไอซ์ตรงนี้

แต่ถ้าไม่มีใครพบเห็นเลยจริงอัน

หรือญาติพี่น้องก็ไปหาสอนอเพชรเกษม

ท่านผู้ชมครับทีนี้ฮะ

อ้าวทางการสืบสวน
สอบสวนดำเนินคดีทางหลักนิติวิทยาศาสตร์

ใช่ค่ะณขณะนี้คือรอผลการพิสูจน์

ชิ้นส่วนกระดูกต่างโครงกระดูกต่าง

แต่เมื่อวานนี้ท่านจำได้ไหมครับ

แล้วมีคนหนึ่งเขาบอกว่า

วิว วางเวงวังเว

วันนี้เราลงพื้นที่ไปใหม่ ค่ะ ลงพื้นที่ไปอีกไปหาผู้ชายคนนี้คือนายธีระคล้ายชัย
เมื่อวานนี้ตอนที่เขาไปดำน้ำแล้วเจอกระดูกมนุษย์กันเนี่ย
ก็เคยบอกกับทีมข่าวธรรมรัฐทีวีว่าตัวเขาเนี่ยเขามีสัมผัสพิเศษ
เรื่องลี้ลับเนี่ยเขาสัมผัสได้เพราะเขาทำเพจเกี่ยวกับการท้าพิสูจน์วิญญาณ
วันนี้ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยชวนมาลองเดินไปดูในพื้นที่กันหน่อย
ช่วงค่ำมืดแบบนี้ เพื่อจะสัมผัสอะไรได้ ค่ะ
ยังมีศพมนุษย์โครงกระดูกมนุษย์อีกไหมยังมีหีบที่ฝังศพมนุษย์เอาไว้
แล้วยังหาหีบไม่เจออีกไหม คุณปียชาติคงถิ่นบอกว่า
ชวนคุณระวีการแก้ววิจิตไปด้วยดีกว่า ค่ะ จะได้มีเพื่อนเหรอจะได้ไม่เหงา
คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย แต่ได้ข่าวปิยชาติกลับมาคนเดียวนะ
นี่คุณระวีการแบบยกมือไหว้เลยไงก็ต้องแบบ เออไปด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยวไปฟังเสียงบรรยากาศดูหน่อยเนี่ยตอนที่เขาเดินกันไปเนี่ยสามคนนะฮะคุณธีระด้วยนะครับ
ข่าวเขาบอกว่าประมาณหกเดือนใช่ป่ะ นี่ ขนาดดูอย่างนี้เรายังขนลุก อืมด้วยด้วยความมืดด้วยมืดด้วยกลางคืนแล้วก็พื้นที่เขากว้างใหญ่ไง
ถูกต้องมันวางเวงไปหมดอะ
ซึ่งคุณธีระเนี่ยบอกว่า เขาเนี่ยสัมผัสสื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้
เราก็เลยลองชวนมาหน่อยเผื่อจะสัมผัสอะไรได้บ้างหรือเปล่า
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทุกผู้ชมครับ
อันนี้เป็นจุดไหว้กระดูกวันบรรพรุษของในไอซ์ ค่ะ

ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาเพราะว่า
เขา ผู้ต้องหาเขาอยู่

คือตรงนี้เป็นจุดที่
ก็หลังจากเดินสำรวจสักพักหนึ่งนะครับ

คุณธีระเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรา

เท่าที่สัมผัสได้เนี่ยนะคิดว่าน่าจะมีสองหรือสามศพอยู่แถวนี้
โดยเฉพาะหีบเหล็กเนี่ยน่าจะมี เพียงแต่มันยังไม่พบ
ถ้าอยู่ก็น่าจะอยู่นู่นเลยท้ายสระน้ำ
แล้วทุกวันนี้เขาขับรถผ่าน เขาก็จะสาดไฟสำรวจรอบพื้นที่ไปด้วย
มันรู้สึกขนลุกแปลกเขาเชื่อว่าต้องมีมากกว่าสองศพในบ่อน้ำ

ผมขับรถเข้ามาทุกคืนทุกคืน จุดทางเนี้ย
ตรงเนี้ยเพราะผมจะส่องไฟสูงดูตลอดเลย
ช่วงนี้ใช่ครับนี่นี่ส่งตรงเข้ามานี่แหละเพราะไฟรถมันได้มันได้แค่นี้ไง
พอมันลงจากสะพานมันก็ส่งได้เท่านี้เลย

ผมก็บอกกับแฟนว่าขับเข้ามาแล้วมันมีความขนลุกมากเลย
บอกว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอน
พอหลังจากเกิดเหตุปุ๊บโอ้โหแน่นอนชัดเจนเลย

ก็ไม่คิดว่าโอ้โหจะมาเจอขนาดนี้นะ

เยอะไหมที่พี่ว่ามีมันจะเยอะไหม เยอะ

ผมคิดว่าน่าจะมากกว่าสองสามมั้ง

คิดว่าสามได้นะผมความคิดผมนะ

ถ้าไม่เอาพระมามาเชิญดวงวิญญาณออกไป

ทั้งในนงในน้ำบนบก
ก็เขาเขาตายอยู่เนี่ย

คุณธีระเขามีเพจท้าพิสูจน์วิญญาณ
เราก็ชวนไปเดินตอนประมาณทุ่มกว่า
แต่ว่าก็เนี่ยเขาก็สัมผัสได้ประมาณ
เหมือนที่ท่านผู้ชมฟัง
แต่ว่าคุณระวีการคุณพิชชาติบอกว่า

คุณไปได้เลยครับไปกันสามคนตามสบายเลย